ขับขี่รถเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถมอเตอร์ไซค์

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเวลาขับขี่เนี่ย
ถ้าเกิดว่าขับย้อนสอนอันตรายมันเกิดขึ้นมาก
แล้วเนี่ยขับขี่รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้
ย้อนสอนไม่พอเล่นปาดข้ามเลนมาอีก
โอ้โหดูภาพแล้วมันอันตรายจริงครับ

คุณย้อนสอนย้อนสอนไม่พอคุณปาด
จะข้ามเลนมาโอ้โหเอากันอย่างนี้เลยเหรอครับ
อันตรายมากนะครับเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับขี่
สวนมาแบบทางตรงปกติตามกฎจราจร

พอเห็นอีกทีมันก็จวนตัวแล้วครับ
แล้วดูไปดูมานะลักษณะเนี่ย
คนที่ขับขี่ย้อนสอนมาเนี่ยคึกขนองมาก

แล้วพอชนกันแบบนี้เนี่ยโอ้โหอุบัติเหตุเกิดขึ้น
มีคนเจ็บสิครับเจ็บตั้งสามรายเดี๋ยวจะไล่เลี้ยงให้ฟังนะครับ
บริเวณนี้คือถนนเส้นทางนิคมสร้างตนเองโคกตูม
หน้าโรงโม่ศิลามณีหมู่ที่สามตำบลนิคมสร้างตนเอง
อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี มีสามคนที่บาดเจ็บ

รายแรกคือนายพิพัฒน์น้ำจันทร์อายุสิบเก้าปี
คนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่ทำท่าเหมือนจะยกล้อแล้วปาด
ข้ามเลนมาแหละครับแล้วก็สวนเลนมาด้วย
คนนี้มีแผลถลอกตามร่างกายคิ้วซ้ายแตก

ปีก็เพื่อนกันนั่นแหละคนที่ซ้อนท้ายนายพิพัฒน์มา
ศีรษะแตกเลยนะนอนหมดสติอยู่ครับโอ้โหก็ยังว่าครับ
ไม่สวมหมวกนิรภัยก็คือหมวกกันน็อก
รายที่สามคนนี้น่าเห็นใจคือลุงปั่น
เท้าศรีสกุลอายุเจ็ดสิบสามปีคุณลุงเนี่ย
คนนี้เขาขับมาทางตรงปกติดี
แล้วมาเจอกับสองคนนี้ที่ขับขี่ย้อนสอนเปลี่ยนเลนมา
โอ้โหคุณลุงปั่น ได้รับบาดเจ็บแผลถลอกตามร่างกาย
ข้อเท้าด้านซ้ายฉีกขาดแพทย์ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
เอาล่ะยังไงซะภาพที่เห็นมันค่อนข้างชัดนะครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ถูกต้องนี่ก็คือเป็นเรื่องของการปฏิบัติตัวให้ถูก